ตำรวจสามารถรวบหนุ่มขับรถส่งนม
ลวงเด็กหญิงเก้าขวบข่มขืนมาราทอน
ตลอดระยะเวลา สองสาม เดือน
จนเด็กกระเพาะปัสสาวะอักเสบ

ท้ายที่สุดตำรวจสามารถรวบตัวหนุ่มขับรถส่งนมนี้ได้แล้วนะครับ
แต่เขายังปฏิเสธอยู่
อ้างว่าเขาถูกกันแกล้งจากพ่อแม่ของเด็ก
หาว่ามามีอะไรกับลูกเขา
ก็คือปฏิเสธข้อหานี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือนายสุนัยหรือว่าเขียดปัชชะ
อายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาธนบุรี
ฐานกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสามปี
โดยเด็กหญิงนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
เจ้าหน้าที่สามารถตามรวบตัวได้
ที่แฟลตเคหะร่มเกล้าถนนชุมชนเคหะร่มเกล้า
แขวงคลองต้นนุ่นเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะครับ

เนื่องจากเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
คือมีสามีภรรยาอาชีพคนงานก่อสร้างผู้เป็นพ่อและแม่นะ
ได้พาตัวเด็กหญิงนุษย์นามสมมุติอายุเก้าขวบบุตรสาว
ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นปสี่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งย่านพระรามสอง
เดินทางเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสนท่าข้ามนะครับว่า
ลูกสาวถูกนายสุนัยผู้ต้องหาบรายนี้
ซึ่งมีศักดิ์เป็นเครือญาติเพราะอาศัยอยู่ภูมิลำเนาหมู่บ้านเดียวกัน
ล่อลวงไปข่มขืนกระทำชำราวหลายครั้งหลายครา
ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องพักคนงานก่อสร้าง
ในซอยอนามัยงามเจริญแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียน
โดยตอนแรกลูกสาวของเขาก็ไม่ยอมบอกนะไม่ยอมปริปากบอกเลย
จนกระทั่งลูกสาวมีอาการปวดท้องและมีเลือดไหลออกจากช่องคลอด
คุณผู้เป็นพ่อและเป็นแม่เห็นแบบนี้

ทำไมมีเลือดออกมาจากอวัยวะเพศออกมาจากช่องคลอด
ก็เลยพาเด็กหญิงนุษย์ไปหาหมอ

ปรากฏว่าหมอบอกว่าช่องคลอด
หมอบอกว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบจนมีเลือดออกนะครับ
และท้ายที่สุดเด็กหญิงนุษย์วัยเก้าขวบ
ก็ให้ข้อมูลกับผู้เป็นพ่อเป็นแม่และตำรวจบอกว่าถูกข่มขืน
นายสุนัยไหวตัวทันหลบหนีออกจากแคมป์คนงานก่อสร้างไป
เจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวเด็กหญิงนุษย์ไปตรวจสภาพร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพราะว่ามีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
จากนั้นประสานเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเข้าสอบปากคำเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย
ก็เปิดเผยออกมาว่าถูกนายสุนัยข่มขืนจริงนะครับ

โดยอ้างว่าที่ต้องหลบหนีจากแคมป์พักคนงาน
เพราะถูกญาติพี่น้องกับเพื่อนร่วมงานกันแกล้ง
กล่าวหาว่าตัวเขาไปมีอะไรกับเด็กหญิงนุษย์
ทั้งที่เขาไม่ได้ไปมีอะไรด้วย
ถือว่าถูกกดดันจากคนรอบข้างนะครับ
ก็เลยตัดสินใจไปพักกับคนรู้จักที่แฟลตเคหะร่มกล้า

เพื่อที่จะหางานใหม่เป็นคนขับรถส่งนมโรงเรียนเหมือนเดิม
ของบริษัทที่รับงานจากโครงการของรัฐบาล
แล้วก็ตอนที่เขาทำงานตรงนี้
ในช่วงของการก่อเหตุข่มขืนเนี่ย
นี่แหละครับก็ทำงานเป็นคนขับรถส่งนมนะครับ

ก็ถูกตำรวจตามมาจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ

ทีนี้ตำรวจไม่เชื่อคำให้การ
เพราะว่ายืนยันเรื่องของผลตรวจร่างกายเด็กวัยเก้าขวบ

ก็นำตัวนายสุนัยหรือว่านายเขียดส่งฝากขังดำเนินคดีต่อไปนะครับ